การต่อสู้ด้วยเล่ห์เหลี่ยมของสุดยอดนักมายากลจึงเริ่มต้นขึ้น
วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ บ่ายสองโมงตรง ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง